คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีนะคะ
ไปดูภาพเลยมีรถกระบะคันหนึ่ง

คนขับกำลังจะถอยจอดอยู่ดีดี
ไฟลุกพลึบแล้วไฟไหม้รถทั้งคัน

อืม

โดนไฟคลอกคือไหม้ดำเป็นต่อตะโก
ติดอยู่ในรถเสียชีวิตอยู่ในรถเลย

ช่วงค่ำเมื่อวานครับเป็นลาน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะครับ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้รับแจ้งก็เข้าไปตรวจสอบรถดับเพลิงจากเทศบาลเมือง
บ้านสวนกู้ภัยไตรคุณธรรมก็ไปช่วยเหลือนะคะนี่เป็นกระบะ
เชฟโรเล็ตสีเทาดำ

เหตุการณ์ก็คือที่หน้าร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะคะ ครับ

จริยากุลอายุสามสิบห้าปีเขาเรียกกันว่าช่างโอ๊ะ

ในรถกว่าจะดับไฟได้นะคุณผู้ชม
ครึ่งชั่วโมงนะครับไหม้อยู่แบบ

ช่างโอ๊ะเนี่ยค่ะติดอยู่ในรถ

ชาวบ้านพยายามเอาน้ำสาดนะคะ

แต่กว่าจะดับไฟได้ช่างโอ๊ตหรือนายสิทธิชัยคือเสียชีวิตคาซากรถนะคะ
แล้วทีนี้ค่ะแฟนสาวของผู้เสียชีวิตจริงอยู่ในรถด้วยกันนะ
เขาบอกโชคดีมากเขาลงมาก่อนครับแล้วผู้ตายบอกเดี๋ยวถอยรถให้
นี่คือแฟนสาวนางสาวปานระดาใจซื่ออายุ๓๐
คือพูดแบบเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาบอกว่าอ๋อก็แฟนถอยรถให้อะ
แล้วก็บอกให้เธอลงมาก่อนเดี๋ยวถอยรถเอง
พอถอยปุ๊บได้ยินเสียงระเบิดดังตู้ม
ไฟลุกพลึบเลย แล้วรถเนี่ยค่ะเหมือนกับประตูมันล็อก
แล้วเปิดไม่ได้ แฟนนุ่มของเธอช่างโอ๊ะค่ะก็เลยติดอยู่ในรถ
แล้วเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้น เธอทำอะไรไม่ได้

ก็เท่ากับว่าก็เห็นแฟนไหม้อยู่ในรถอย่างนี้หรอ
ต่อหน้าต่อตาค่ะคุณผู้ชม
น้ำไม่มีหรอก
ไฟลุกเลยเหรอ อ๋อไฟ

หนูเขาให้หนูลงแล้วถอยรถเก๋งออกเขาจะถอยรถเข้า

ได้ยินเสียงดังปึ้มนะคะระเบิดมาก่อนทีนึง
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
ทำเครื่องเสียงรถยนต์ของช่างโอ๊คผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ

สภาพนี่นะคะทะเบียนทพ
ทงสามเก้าสองแปด รถคันที่เกิดเหตุ
คือขยับไปไหนไม่ได้ไม่มีใครขยับอยู่ที่เดิมเลยนะ

เจ้าหน้าที่นำเป็นเชือกของเจ้าหน้าที่มาขึงล้อมเอาไว้
ไม่ให้ใครเข้าใกล้สภาพโอ้โหเศษซากเป็นแบบนี้
ที่พื้นนะคะด้านข้างประตูฝั่งคนขับ
มีของเส้นไหว้ที่ญาติของผู้เสียชีวิตมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ในร้านทำเครื่องเสียงก็มีเพื่อนฝูงของผู้เสียชีวิต
ก็มาเก็บข้าวของทุกคนอยู่ในอาการที่โศกเศร้ามากค่ะ
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับนายคำฤทธิ์สนรักษานะฮะนี่ฮะ อายุสามสิบห้าปีนะครับ
เขาเป็นคนที่เปิดอู่ซ่อมรถอยู่ติดกับร้านเครื่องเสียงของผู้ตาย
นะฮะเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ขณะที่กำลังนั่งอยู่ที่ร้านเนี่ย
เห็นช่างโอ๊ะขับรถกระบะคันเกิดเหตุมากับแฟนสาว ก็มาจอดไว้ที่หน้าร้าน
นะแล้วก็บอกให้แฟนเนี่ยลงมาเปิดประตูร้าน แล้วก็ขยับรถในร้านหลบ
เพื่อที่ช่างโอ๊ะจะเอารถกระบะคันที่เกิดเหตุนี่แหละ จะขับเข้าไปเก็บไว้ในร้าน
ระหว่างที่ช่างโอ๊ะ ไปเปิดประตูแล้วก็เลื่อนรถเนี่ยนะครับ
อยู่มันมีเสียงดังคล้ายระเบิดดังตู้มขึ้นหนึ่งครั้ง นายคำฤทธิ์เขาก็หันไปดูนะ
แล้วก็เห็นไฟเนี่ยมันค่อยลุกไหม้ขึ้นจากในห้องโดยสารของรถกระบะคันนี้ก่อน
เขาก็รีบวิ่งไปพยายามเอาค้อนเนี่ยไปช่วยทุบกระจกรถแล้วก็หาของแข็งมางัดประตูรถ
เพื่อจะพาช่างโอ๊เนี่ยออกมาแต่ประตูเนี่ยมันถูกล็อกฮะมันก็เลยเปิดไม่ได้
ก็เลยไม่รู้ว่ามันล็อกจากด้านในหรือว่าไฟไหม้แล้วไฟมันช็อตแล้วระบบมันเสียหายอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ
แต่มันเปิดประตูไม่ได้ ก็พยายามวิ่งไปหาถังน้ำมาเพื่อเอาน้ำมาดับไฟ
แล้วก็ช่วยกันกับเด็กในร้านนะฮะเด็กในร้านของช่างโอ๊ะเนี่ยฮะตามภาพนี้เลยครับ
ช่วยกันหาน้ำมาดับไฟสาดเข้าไป แล้วอยู่ๆมันก็เกิดการระเบิดขึ้นอีกที่ห้องเครื่องของรถกระบะนะครับ
ทุกคนทีนี้ต้องวิ่งหนีกันก่อนแล้วแล้วไฟอะมันก็ลุกไหม้ทั้งคันเลยครับ
ก่อนที่รถดับเพลิงจะมาถึงนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยช่างโอ๊ก็เสียชีวิตแล้ว
อยู่ในท่านั่งนะครับที่เบาะคนขับ
ผมก็ได้วิ่งไปที่รถไปเปิดจะไปเปิดประตูรถเพื่อที่จะเอาตัวเขาออก
แต่ตอนนี้ประตูรถเปิดไม่ได้ผมก็เลยกลับมาที่ร้านผมมาเอาค้อนไปทุบกระจก
ช่วงที่ผมทุบกระจกก็มีไฟลุกขึ้นออกมาก็ดันออกมาผมก็พยายามจะเอามือเนี่ย
ฟ้าตัวเขาออกมาแต่ก็คือว่าผมไม่เห็นตัวเขา
ไม่ได้ยินเสียงตัวไม่ได้ยินเสียงเขาไม่เห็นตัวเขาเลย ครับ
หลังจากนั้นมาก็ช่วยกันเอาน้ำเอาอะไรสาดดับแต่ก็ควบคุมไม่ได้
ตอนแรกไม่เห็นพอเดินอ้อมไปอีกด้านคนนั่งเห็นเห็นเขาตะไกล
ไฟมันเข้าไปครึ่งตัวแล้วอะท่อนล่างและท่อนบนหนูยังเห็น
ผมเห็นอะไรเขาอยู่เห็นเขามือเขายังเกร็งอยู่เลย
แล้วไฟมันก็ระเบิดอีกรอบ
ท่านผู้ชมครับ พนักงานในร้านของช่างโอ๊ะที่เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่ารถกระบะคันนี้ฮะคือนี่ไม่ใช่รถช่างโอ๊ะนะครับ
นี่เป็นรถของลูกค้านะฮะ เขามาสั่งแก้ระบบเครื่องเสียงใหม่ทั้งคัน
ลูกค้าเนี่ยเพิ่งเอารถมาทิ้งที่ร้านเมื่อยี่สิบแปดธันวาคมปลายปีที่ผ่านมา ค่ะ
โดยที่อุปกรณ์พวกลำโพงพวกสายไฟพวกนี้ทางลูกค้าเนี่ยจัดหามาให้
ส่วนช่างโอ๊ะมีหน้าที่เดินสายไฟวางระบบทำเครื่องเสียงใหม่ให้ทั้งคันนะครับ
ก็ยังแปลกใจว่ารถคันนี้นะฮะรถคันนี้ที่เกิดเหตุเนี่ย
คือช่างโอ๊เนี่ยยังไม่ได้ลื้อ ยังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะ
แล้วอยู่อยู่เนี่ยมันเกิดไฟไหม้ขึ้นได้ยังไงนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปคุยกับเจ้าของรถกระบะนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
แล้วคุณปิยชาติคงถิ่นเนี่ยก็ไปคุยกับเจ้าของรถกระบะคันเกิดเหตุ
ชื่อนายคงศักดิ์วรรณยุทธ์อายุสามสิบห้าปี บอกว่ารถกระบะคันนี้เขาซื้อมาเมื่อแปดปีที่แล้ว
วิ่งไปได้แปดหมื่นกิโลเมตร ไม่ค่อยได้ไปไหนส่วนใหญ่จะจอดที่บ้าน
ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะฮะไม่เคยมีอาการผิดปกติอะไรเลย
ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้รู้จักกับช่างโอ๊ทางเฟซบุ๊ก ก็เลยไปติดตั้งเครื่องเสียงในรถ
ติดตรงบริเวณแคปของมันอะนะฮะก็มาใช้งานตามปกติแต่ทีนี้พอดีคนในครอบครัวเนี่ย
จะต้องนั่งรถกันอีกหลายคนเวลานั่งเนี่ยมันต้องก้มหัวนะฮะเพราะว่ามันนั่งลำบากมันมีเครื่องเสียงอยู่
ทางซ้ายนี่คือช่างโอ๊ะนะฮะที่เสียชีวิต ตอนที่ นายคงศักดิ์เขาเคยเอารถไปให้ทำ
ที่ไปติดเครื่องส่งเครื่องเสียงเอาไว้แต่ทีนี้ในแคปอะ มันมีเครื่องเสียงอยู่นะ แล้วคนน่ะต้องมานั่งหลายคนแล้วทีเนี้ยมันนั่งลำบาก
ก็เลยเอาไปให้ช่างโอ๊เนี่ย ให้ช่วยเอาเครื่องเสียงมาไว้นอกรถที่บริเวณกระบะให้หน่อยนะครับก็เลยเอารถเนี่ยไปทิ้งไว้ให้ช่างโอ๊ทำนะฮะค่ะ
คุ้มครองแค่หนึ่งแสน นี่ยังไม่รู้ว่าจะมีปัญญาซื้อรถคันใหม่หรือเปล่า ค่ะ ผมก็งงว่ามันระเบิดได้ยังไง
ก็งงตรงจุดนี้แหละแต่
ผมไปเห็นสภาพรถไหม้นั้นก็ก็รู้สึกหูอื้อแล้วพูดอะไรไม่ออกก็ยืนยืนดูอย่างเดียวจริงผมก็แปลกใจนะครับเพราะว่าเคสนี้ ไฟไหม้เพราะเครื่องเสียงผม
ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันผมก็เพิ่งมาเจอเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องไปถามฝั่งเนี่ยร้านเขาอีกทีครับ
ว่าผมไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับภรรยาเจ้าของรถด้วยนะคะ
นางสาวสะสิกัญญาวีรกิจอายุสามสิบแปดปี
ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุไม่กี่วัน
ฝันถึงรถคันที่เกิดเหตุนะคะในฝันเหมือนกับเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น
ยังคุยกับสามีอยู่เลยนะคะว่าเอ๊ะเป็นลางร้ายอะไรหรือเปล่า
ก็บอกกับสามีว่างั้นอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับรถดีไหม
ช่วงนี้เงินทองหายาก แต่ก็คุยกับช่างเอาไว้แล้วยังไงดี
ก็ตัดสินใจว่าหรือจะไม่ทำแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไปทำอะนะคะ

เมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะครอบครัวของช่างโอ๊ได้ติดต่อรับศพ
จากโรงพยาบาลชนบุรีมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนิมัน
บำรุงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ญาติคนในครอบครัวคนใกล้ชิด อยู่ในอาการที่เศร้ากันมากนะคะ

ใครจะไปคิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
จริงคุณภาคภูมิค่ะพ่อกับแม่เนี่ยนะ
โอ้โหบอกกับทีมข่าวว่าคือเขาก็อยู่ที่อำเภอบ้านบึง
โอ๊คกับครอบครัวอยู่ในอำเภอเมืองก็ทำกิจการร้านเครื่องเสียง
โอเป็นช่างมือดีนะมีชื่อเสียงระดับจังหวัดนะ
ระดับต้นของจังหวัดชนบุรี
ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับแฟนสาวของช่างโอ๊ะค่ะ
นางสาวปานรดาใจซื่อที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
บังเอิญเธอลงมาจากรถก่อนช่างโอ๊คบอกลงรถไปก่อน
ขยับรถหน่อยเดี๋ยวถอยกระบะคันนี้ไปจอดเอง
เธอเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุก็นั่งรถคันนี้แหละ

พอกลับมาถึงร้านรถยังใช้งานได้ปกติไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีกลิ่นเหม็นใหม่ไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่าง
รับว่าช่างโอ๊ะ ถ้าไม่ยอมให้เธอลงมา
ไขกุญแจเปิดประตูร้านหรือให้เธอลงมาก่อน
ขยับรถก่อนเธอบอกว่าเธอเสียชีวิตอีกคนแน่นอน
เธอก็คงจะโดนไฟคลอกเสียชีวิตไปพร้อมกับช่างโอนี่แหละ
พวกรถสิบล้อระเบิดก็ไม่คิดว่าจะเป็นรถแฟนหนู แฟนรถลูกค้า
หาน้องหาน้ำก็ช่วยเขาไม่ได้ไฟมันก็ลุกเร็ว

อืม
ช่างโอ๊ตนะคะญาติจะทำพิธีชาปนกิจในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมกราคม

ก็สาเหตุเกิดจากอะไรยังระบุไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
ครอบครัวก็ยังกังวลในเรื่องของการชนะสูตรนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยระบุสาเหตุการเสียชีวิตของช่างโอ๊เอาไว้ว่า

สำลักควัน สำลักควันอืม
นี่คงเป็นสาเหตุเบื้องต้นจากสภาพการเสียชีวิต
รถคันนี้ทำประกันภัยในลักษณะของสองบวกนะคะ

ก็ไม่รู้ว่าใครจะเยียวยาชดใช้อะไรกันยังไง
เพราะว่าทางฝ่ายช่างโอ๊เองก็เป็นฝ่ายสูญเสียเหมือนกัน

แล้วก็รถก็รถเป็นรถที่อยู่ในความดูแลของช่างโอ๊ะ
เจ้าของเขาก็ไม่รู้จะยังไง
แต่ก็อาจจะต้องรอทางเจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานให้แน่ชัดว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ
เพราะว่าจะได้เป็นเรื่องที่เตือนภัยกันด้วยนะครับ

เพราะว่าแค่ถอยรถก็มีเสียงตู้มแล้วก็ระเบิดแล้วก็ไฟลุกเลย